ฉะนั้นช่วงตลอดกินไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ร้านร้านนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ที่เมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นี่เลยเจ๊จุก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เขาบอกว่าเป็นตำนานแห่งเมืองแปดริ้วจริงเลยนะ
เป็นร้านดีร้านเด็ดเวลาไปกราบไห้หลวงพ่อโสธร
ก็ควรจะแวะร้านนี้หรือกราบไหว้เสร็จแล้วก็แวะร้านนี้ก่อนครับค่ะ
หรือถ้าไปแล้วก็ควรจะซื้อมาฝาก

เพราะว่าอยากจะพาไปให้ถึงที่ ดีมาก
กินที่ร้านอร่อยที่สุดเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้นะเราจะเดินทางนะ
ไปยังที่หมายด้วยรถคู่ใจของผมก็คือ
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
จะเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปหาอะไรทานแบบเบาๆง่ายมันคืออะไร
ติดตามกันในตลอดกินวันนี้ครับ
ขึ้นลงยังไงดีนะ
คุณผู้ชม อย่าเพิ่งงงและตกใจว่าผมทำอะไรอยู่
คือที่ทำอยู่เนี่ยคือเป็นการปรับพวงมาลัย
ให้มันเข้ากับสรีระของผมอยู่ครับ
รถคันนี้นะครับ All New Isuzu D-Max Highlander
เขามีการออกแบบพวงมาลัยใหม่ที่สามารถ
ปรับระดับได้ถึงสี่ทิศทาง
จะขึ้นจะลงจะเข้าหรือจะออกก็ปรับได้ง่ายมาก
ไม่ว่าคนขับจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสูงหรือตัวเล็ก
ก็สามารถปรับให้พอดีกับร่างกายได้ครับ
เจจุก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเป็นไง
อ้าวคุณผู้ชม เดินทางมาถึงแล้วนี่
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะเนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเหรออารมณ์เหมือนคล้ายกับข้าวเกียบปากหม้อเลยนะ
เดี๋ยวผมขอนั่งติดหม้อตรงนี้เลยนะ ติดความอร่อยแหละ
ก่อนที่จะทานเนี่ยนะอยากจะคุยกับเจ้าของร้าน

นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า ใช่คนนี้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ
ก่อนที่จะทานเนี่ยนะอยากจะพูดคุยถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนนะครับ

ตรงนี้ยี่สิบสองแล้วค่ะ ยี่สิบสอง
ปีได้สูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรมายังไงเอ่ย
ดั้งเดิมก็เป็นอาหารพื้นบ้านอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทรา
ค่ะ แล้วเราก็นำมาขายตรงเนี้ย ที่บอกอะก็ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีมาแล้วค่ะ อ๋อ เออ อ๋อ
คือขยับมาขายที่บริเวณตรงนี้
เพื่อที่ว่าจะได้เสิร์ฟให้กับลูกค้าที่เข้ามาจากต่างจังหวัดด้วยเนาะ

คลุกข้าวโพดด้วยถั่วฝักยาว
อันนี้เต้าหู้กับหัวกุ้ยช่ายอ่อนแล้วก็หน่อไม้แล้วก็ใช้โป๊หวาน
ไส้ที่มีเนี่ยอันไหนฮอตฮิตสุด
ก็จะทานเอาไปราดซีอิ๊วทานเหมือนหนมกุ้ยช่ายทาน แป้งบางๆ อ๋ อ
แต่เรายังบอกว่าอร่อยได้ไม่เต็มปากเพราะเรายังไม่ได้

ผมเห็นแล้วคันไม้คันมือคืออยากจะลองทำดู
อันนี้เป็นเป็นแป้งหลาย ๆ ตัวผสมกัน ไม่เป็นไรใจเย็น นะ อ๋ อ อุ้ย

อย่างนี้อย่างนี้ นั่นแหละค่ะ

ใส่กุ้ยช่ายเอาตักเลย อันนี้เขี่ยลง

ปาดข้างล่างแล้วก็ปื๊ด พับเอา
เฮ้ย ก็ไม่เห็นยาก ใช่ อ่าแล้วใส่จานได้เลย

ค่อยความก็ได้กัน
ลงแล้ว ได้ได้ได้ ปกติมีคน มีคนอื่นมาขอแคะนี่เละตุ้มเป๊ะ เป็นตัวเป็นตน เฮ้ย คนมีฝีมือ เละตุ้มเป๊ะนะ นี่ไม่ธรรมดาหรอก

เนาะ เดี๋ยวเปิดร้านแข่งเลย น่ากลัว
ที่สุด

ยังไงอะเนี่ยฝีมือผม
ถือว่าพอได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ

อันนี้นี่คือก๋วยเตี๋ยวปาก

ล้อมแม่ค้าแล้วก็หยอดใส่ชาม พอ
เสร็จปุ๊บจากปากหม้อเนี่ยก็ลงไป

มันช้ามากสำหรับ การขายอะไร อืม

เอ้าผมขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนนะ
อืมหอมหวานจริง

เพราะฉะนั้นเวลาปรุงขออนุญาตใส่พริกลงไปนิดนึง
คุณลองนี่ไหมตัวน้ำพริกเผา
เป็นสูตรเฉพาะสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาเลยนะ

เป็นคนชอบทานเผ็ดมากแล้วน้ำตาลไม่ต้องแล้ว
กลมกล่อมอยู่แล้วแต่อยากได้ความเปรี้ยวนิดนึงอะ

ค่อยคนนะเดี๋ยวไอ้ตัวกุ้ยช่ายมันแตก

รสชาติอร่อยครับผมต้องบอกไปแล้วนะมันหอมมากจริงตัวน้ำซุปอะนะ
ทานเข้าไปแล้วคุณรู้สึกได้ที่ปลายลิ้นว่ามันหอมที่แบบตัวรากผักชี
แล้วก็พริกไทยที่ใส่ลงไปพร้อมกับกระเทียมอันนี้เยอะจริงๆ
แล้วมันหอมหวานกลมกล่อมพอดีส่วนตัวปากหม้อนุ่มกรอบข้างใน
คือแต่ละไส้มันมีความแตกต่างกันแหละผมชอบไชโป๊หวานเพราะมันเข้ากันกับตัวน้ำซุป
เวลาเราปรุงให้มันเผ็ดนิดนึงอะนะ เออ หวานเค็ม
หวานเค็มเผ็ดเท่านั้นยังไม่พอ
ปากหม้อเวลาเราสั่งมามันยังมีอยู่ถูกไหมทำยังไงอะทานเล่นได้อย่างนี้
อ่าลาดลงไปเลย ลาดลงไปเลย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
คอหมูทอดมา ใช่ค่ะราดน้ำมา

ซึ่งมันหอมน่ากินน่ารับประทานมากเลยล่ะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ทานกันในวันนี้

หนึ่งเซตห้าสิบบาท

ยังอร่อยอยู่อยากจะขอปากหม้อเพิ่ม

แล้วก็มาที่ข้าวหน้าคอหมูข้าวหน้าไก่
ก็สี่สิบบาททุกจาน สี่สิบ

อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมากค่ะ
เดินทางมาร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊จุ

ทางเดียวกันกับที่จะไปวัดหลวงพ่อโสธรนั่นแหละครับ

ห่างจากแยกตรงวงเวียนที่ตั้ง
อนุสวรีพระยาศรีสุนทรโวหาร
มาเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเอง

ต้องบอกว่าอร่อยถูกอกถูกใจเพราะฉะนั้นเรามอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ให้กับเจ๊จุ๊กไปเลย
แล้วในสัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผมนะครับ
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

ต้องบอกเลยว่าเจ๊จุก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ

แล้วสนุกมากสนุกมากที่ไปช่วย

ใช้คำว่าละเลงแล้วกันนะ

ใช่ไหมโอ้สนุกได้กินไหมสรุปอันนั้น
โอ้ยพังไปหลายชิ้น
ไปสร้างความปั่นป่วนแต่อร่อย ค่ะมีโอกาสก็แวะเวียนไปชิมไปทานกันได้นะจ๊ะ ใช่